ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของน้องการนะฮะ
น้องการเด็กชายวัยหกขวบที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
น้องการเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ก็เลยอยู่ที่บ้านที่จันทบุรีกับคุณอาผู้หญิงแล้วก็สามีของคุณอา
เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาน้องก็ออกไปวิ่งเล่นตามสวนนะ
สวนผลไม้สวนยางพาราแถวบ้านคุณอาเนี่ยตามปกติ แต่ที
หายไปเลยค่ะหาไม่เจอเลยเมื่อวานเราก็ตามข่าวกัน
ทั้งวันสุดท้ายวันนี้เจอน้องในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว
นะฮะก่อนจะเจอศพน้องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มานะ
มาที่บ้านที่จันทบุรีนะครับจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่
ทางขอให้เปิดทางให้เจอลูกชาย
สุดท้ายเจอจริงแต่ว่าลูกชายเสียชีวิต
ขอให้องค์เทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ได้เปิดหนทางนะ ให้หาเด็กพบภายในวันนี้นะแล้วล่วงเลยไปก็เด็กก็จะเป็นอันตราย ก็อย่าได้มีอะไรฝังกั้นเลยช่วยด้วยนะคะ สาธุ ใช่ไหม ไม่ไม่มียังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม

จุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางได้แป๊บเดียว

แต่ว่าสภาพศพน้องเนี่ย
คือเหลือแค่ครึ่งตัวอย่างที่ชาวบ้านบอกอะ นะครับ ใช่ค่ะ

อยู่ในพื้นที่สวนยางพารานะฮะ

หมู่สองตำบลพลับพลาอำเภอเมือง

จุดที่พบศพเด็กนะฮะอยู่ห่างจากบ้าน
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรเท่านั้น

ก็จุดทูบขอเจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางนะครับให้พบน้องนะเกรงว่าหากเวลาล่วงเลยไปนานกว่านี้จะเกิดอันตราย
แต่ว่าสุดท้ายก็พบน้องในสภาพเสียชีวิตแล้วคนที่ไปเจอศพคนแรกก็คือเจ้าของสวนยางพาราแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เขาช่วยออกตามหาเด็กเหมือนกันนะหลังจากผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายนะฮะเนี่ยฮะเจ้าของสวนยางพารานะครับ
พอได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายว่ามีเด็กหายช่วยกันตามหาเนี่ยเขาก็ช่วยออกตามหานะ
ช่วยออกตามหาตั้งแต่เมื่อวานนี้เด็กหายตั้งแต่เช้าวันเสาร์ เมื่อวานเนี่ยหากันถึงสามทุ่มแล้วมันมืดแล้ว ค่ะ
ก็เลยต้องยุติการค้นหาไปนะครับ วันนี้พอมาหาใหม่นะฮะเจ้าของสวนยางพาราบอกว่า
เดินลัดเลาะหาตามลำทานในสวนเพราะว่าในพื้นที่สวนของเขาเนี่ยจะมีคลองขนาบอยู่สองข้าง
ก็เดินเลาะคลองซีกซ้ายขึ้นไปพอไปถึงบ้านพักคนงานก็ไปถามว่าเจอน้องการไหม
ไม่มีใครเจอ แล้วก็เดินกลับเลาะฝั่งคลองซีกขวาเดินมาเรื่อยๆนะฮะมาถึงจุดหนึ่งเห็นแมลงวันเนี่ยมันฮือขึ้นมา
เขาก็เดินเข้าไปดูปรากฏว่าอ้าวเป็นศพเด็ก คือสภาพศพเนี่ยจะออกลักษณะอืดแล้วก็ดำแล้ว
ถ้าดูจาก ศพของน้องเนี่ยจะเหลือแค่ครึ่งตัวนะครับเป็นศพท่อนบนจะลักษณะนอนตะแคงนะฮะ
หูข้างขวากับแขนทั้งสองข้างแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นสะโพกเอวลงไปเนี่ย
แล้วก็ขาทั้งสองข้างเนี่ยหายไปไม่เหลือนะเหลือแต่ลำตัวกับศีรษะนะครับ
แล้วก็มีสภาพเน่าเปื่อยแล้วลักษณะคล้ายกับถูกสัดกัดแทะครับ
ลงมาปั๊บก็มา เห็นแมงวันมัน คืออะ แมงวันมันแตกพุ่งมาเฮ้ยอะไรวะก็เลยเดินเข้าไปมองแต่ว่า สภาพแบบมี มีแค่หัวถึง เอว แขนไม่มี แล้วก็ หู ครับ ครับ ก็เลยเอว ครับ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
หูข้างขวาเพราะศพเขานอนตะแคงซ้าย
หูผมเห็นว่าคือหูข้างขวาเขาไม่มี
จากจุดที่พบศพน้องการนะครับทุกผู้ชมครับ
ห่างไปสักห้าเมตรมีเสื้อยืดสีแดงคอกลมวางทิ้งอยู่นะครับ

ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรอยเขี้ยวสัตว์เล็บสัตว์อะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ
ห่างจากเสื้อยี่สิบเมตรเป็นกางเกงขาสั้นลายพรางทหารของเด็กนะฮะที่ตกอยู่นะครับ
ก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับลำทานด้วยนะครับ
น้องการปกติจะอยู่กับคุณอานะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำงานที่พื้นที่อื่นนะครับ
วันเกิดเหตุคือเสาร์ที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาวัน
นั้นก็โรงเรียนหยุดนะฮะวันเสาร์น้องไม่ได้ไปโรงเรียนก็ออกไปวิ่งเล่นตามภาษานะครับปกติก็จะไปวิ่งเล่นแถวเนี่ยแถวสวนแถวบ้านเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีสุนัขสองตัวที่เป็นสุนัขคู่ใจ
คือเจ้าน้ำตาลกับเจ้าโอวันตินนะไปไหนไปด้วยเมื่อเช้าวันเสาร์ก็ไป
ส่วนคุณอาเนี่ยออกไปทำงาน ทีนี้ช่วงเย็นเนี่ยอากลับมาบ้าน
แต่ไม่เจอหลานชาย ก็ผิดปกติแล้วปกติหลานชายอยู่บ้าน
ออกไปเที่ยวเล่นวิ่งเล่นก็จะกลับมาที่บ้านกลับมาตอนเย็นไม่เจอหลานชาย
ออกตามหาหาจนสามทุ่มนะฮะวันเสาร์เนี่ยก็ไม่เจอ
ก็ต้องหยุดก่อนเพราะมันมืด
เช้าวันอาทิตย์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งความที่สพเมืองจันทบุรี
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหาวันอาทิตย์หาทั้งวัน
หาจนสามทุ่ม ก็ยังไม่เจอ มาเช้าวันนี้หาต่อครับ อืม
หาต่อนะฮะจนกระทั่งเก้านาฬิกาสิบนาทีหลังจากที่คุณพ่อเขาจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขาให้เปิดทางให้เก้านาฬิกาสิบนาทีเช้าวันนี้พบศพน้องนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวคุณอาของน้องการเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าคือน้องการเนี่ยก็ชอบไปนั่งเล่นที่ศาลพระภูมิ ครับ
แล้วก่อนที่ จะพบศพของน้องการเขาก็ไปหากันที่ศาลพระภูมิ แล้วที่ศาลพระภูมิก็มีสิ่งแปลกๆก็คือรูปปั้นนางรำอะไรต่างๆที่ศาลพระภูมิ เหมือนกับถูกหักคอ แล้วเอามาวางไว้ตรงพื้นKumi. อ่า ครับอืม
ตรงนี้คุณอาบอกว่าไม่รู้ว่าใช่น้องการไปทำหรือเปล่านะคะ แต่ประเด็นก็คือเขาก็หาน้องการกันก็ไล่ดูเส้นทางจากบ้าน ไปที่ศาลพระภูมิแล้วไปถึงจุดที่พบศพน้องการเนี่ยทีมข่าวของเราบอกว่าระยะทางมันแปลกนะคะค่อนข้างไกลกันค่ะ ครับ
ลองไล่ดูตามแผนที่แบบนี้นะคะถ้าเกิดจากบ้านน้องการนะน้องการออกจากบ้านไปพร้อมกับตุ๊กตามดตะนอยไปที่ศาลพระภูมิอยู่ในสวนผลไม้เส้นทางตรงนี้นะคะสองร้อยสิบเมตร ครับ
แต่จากศาลพระภูมิไปจนถึงจุดที่พบศพน้องการระยะทางประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตร แล้วก็ใกล้ๆกันตรงนั้นจะมีลำธารคาดว่าน้องอาจจะถลายลื่นลงไปจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ตามแผนที่จะเป็นเส้นทางแบบนี้ดังนั้นถ้าดูจากแผนที่นะคะ จุดที่พบศพ ออืม ครับ ยู่ห่างจากศาลพระภูมิไปอีกฟากหนึ่งบ้านของน้องอยู่ตรงกลาง และระยะทางก็ค่อนข้างไกลพอสมควร อืม
ราะว่าเกิดคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะน้องเดินไปเองหรือเกิดอะไรขึ้นกับน้องก็ต้องดูเส้นทางจากบ้านไปจนถึงจุดที่พบศพเส้นทางจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ

น้องการชอบไปเล่นกับรูปปั้นที่สารพระภูมิ
อาบอกว่าเคยเตือนไปหลายครั้งนะคะว่าอย่าไปเล่น

พอเอาข้อมูลจากตำรวจที่บอกว่าน้องมีบาดแผลคล้ายถูกสุนัข
กัดแทะอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก่อนที่จะถลายลงไปในลำทานเนี่ย
คุณอาก็เลยคาดว่าน้องการน่าจะถือตุ๊กตามดตะนอยสีดำ
ไปเล่นที่สารพระภูมิในสวน แล้วน้องก็วางตุ๊กตาเอาไว้
ไปคว้าตุ๊กตานางรำมาเล่น
ว่าน้องการอาจจะรู้สึกอยากกินมังคุด
ก็เดินเข้าไปในสวนผลไม้มีลำทานอยู่ด้วย
ระหว่างนั้นพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักอะค่ะพื้นลื่น
คาดว่าน้องการลื่นถลายตกลงไปในลำทานจนเสียชีวิต ครับ
สุนัขอาจจะไปเจอคาบร่างของน้องไปกัดแทะ
ในป่าสวนยางที่บริเวณจุดที่พบศพ
คาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะ เรื่องที่ว่าเอ๊ะน้องการไปเล่นที่สารพระภูมิ
แล้วไปทำลายรูปปั้นนางรำที่อยู่ที่สารพระภูมิที่ลักษณะ
เหมือนกับถูกจับหักหัวหักคอแล้วก็ไปวางอยู่บนพื้น
ใต้สารพระภูมิเนี่ยนะคะคุณอาบอกว่าคือคุณอาไม่รู้
เป็นแบบนี้ก่อนที่จะไปพบศพน้องการเนี่ย
เขาก็ไปหากันที่สารพระภูมิแล้วที่สารพระภูมิลักษณะเป็นแบบนี้
โอ้โหเมื่อวานคนเห็นภาพนี้แบบตกใจ ตกใจใช่

คือคุณอาบอกว่าคุณอายังตอบไม่ได้นะคะ
ว่าใช่น้องการไปเล่นจนเกิดภาพแบบนี้หรือเปล่า
แต่ถ้าน้องทำจริงก็มองไปที่เรื่องของความลี้ลับอาถรรพ์ก็เป็นไปได้
เพราะชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของผีบังตาครับ
ทำให้ไม่เจอน้องการก่อนหน้านี้นะคะที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนวันนี้จุดทูปทำพิธีขอก็เลยเจอน้องการครับ
นายสุขุมอายุยี่สิบหกปีพ่อของน้องการค่ะ
เดินทางมาดูศพลูกชายแล้วก็บอกกับทีมข่าวว่า
หลังจากได้เลิกรากับอดีตภรรยาเมื่อหลายปีนะคะ
เลี้ยงดูน้องการเพียงลำพังจนอายุได้ห้าขวบ
คบกับแฟนใหม่ก็ต้องย้ายไปทำงานที่จังหวัดตาก
แล้วเลยเขาก็รับดูแลนะคะครับนิสัยส่วนตัวของน้องการเป็นคนเงียบเงียบ
ชอบเล่นคนเดียวที่ผ่านมาพ่อบอกว่าก็คุยกับน้องการ
ผ่านทางนายสุธิเกียจที่เป็นอานี่แหละก็มีการอัดคลิปถ่ายรูปส่งให้ดู
น้องการไม่ยอมคุยกับพ่อค่ะ คือไม่ค่อยคุยเป็นคนเงียบอยู่แล้ว ครับ
ก็ขี้อายอืมที่น้องการหายตัวไปจนมาพบเป็นศพเนี่ยนะคะ
พ่อบอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงคือพ่อเองก็ไม่ได้สงสัยนะคะ
ว่าใครไปทำร้ายหรือเปล่าให้ตำรวจทำหน้าที่ในการหาข้อเท็จจริงก็แล้วกัน
แน่นอนความเป็นพ่อพ่อเสียใจอยู่แล้วแล้วพ่อเองก็เสียใจในแง่ที่ว่า
ไม่ได้อยู่ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดจนมาถึงวันที่ลูกจากไปแบบไม่มีวันกลับ
ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสอบให้สิ้นสงสัยแล้วครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะหายไปสองวันนะฮะสองวันสองคืน
พร้อมกับตุ๊กตามดตะนอยสีดำที่เป็นตุ๊กตาตัวโปรดของเขา
ก็มีร่องรอยอยู่แถวสารพระภูมิอยู่บ้านคุณอาน้องชายของพ่อ
ตำรวจสอบปากคำพยานแวดล้อมหลายปากนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยเฉพาะถ้าจากสภาพศพของเด็กคือเหลือแต่ลำตัวท่อนบนกับศีรษะ
อ่าแล้วจะถูกสุนัขแถวนั้นกัดหรือว่าจะอะไรกัดก็แล้วแต่เนี่ย
แถวนั้นมีสุนัขเลี้ยงไหมอ่ามีสุนัขเลี้ยงนะฮะ
เดี๋ยวเราไล่ให้นะฮะวันนี้ตำรวจมาไล่สอบปากคำต่างนะครับ
จากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่าสวนผลไม้ของชาวบ้านระแวกนี้
เขาเลี้ยงสุนัขแบบปล่อยเอาไว้เฝ้าสวนกันเยอะเลยนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือนายเกรียงวุฒิวันทองนะ
เจ้าของสวนมังคุดและสวนทุเรียนเลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูเอาไว้ด้วยนะครับ
ทางเจ้าของเองก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับ
ในการที่จะเอาสุนัขไปตรวจพิสูจน์เพื่อแสดงความบริสุทธิ์นะครับ
เกรียงวุฒิเนี่ยบอกว่าที่บ้านเขามีหมาอยู่เจ็ดตัวนะฮะ
เป็นหมาพันธุ์ไทยผสมหกตัวอีกหนึ่งตัวเป็นสายพันธุ์อเมริกันพิษบูเทอเรีย
ตัวผู้ชื่อว่าเจ้าส้มมะปิ๊ด ตัวนี้ฮะส้มมะปิ๊ดอายุสามปีนะครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยเจ้าของเขายืนยันว่านิสัยมันน่ารัก
ไม่ค่อยเห่าขี้เล่นอ่อนโยนนะ
แต่ก็มีบางทีบ้างที่มันจะห่วงเจ้าของห่วงอนาเขต
แต่ยืนยันว่ามันไม่ดุร้ายจนถึงขั้นไปกัดเด็กจนตายอย่างแน่นอนนะฮะ
ไม่กัดเด็กด้วยนะฮะแม้ว่าจะเป็นพิษบูเทอเรียก็แล้วแต่นะฮะเจ้าของเขายืนยัน
คำถามที่ว่าแล้วทำไมต้องเลี้ยงหมาไว้หลายตัวนะตั้งเจ็ดตัว
ก็เพราะว่าเอาไว้ช่วยเฝ้าสวนเวลาที่ตัวเองไม่อยู่นะฮะอย่างวันเสาร์ที่น้องการหายไป
ตัวเองก็อยู่ที่บ้านนะเป็นวันที่ฝนตกหนักสุนัขทั้งเจ็ดตัวอยู่ครบ
ไม่ได้ออกไปไหนเมื่อช่วงเช้าตำรวจแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาที่บ้าน
มาขอเก็บดีเอนเอหมาทุกตัวไปเลยเขาก็ยินดีให้ความร่วมมือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ก็จะโทษหมาแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเจ้าของหมาก็จะต้องมานั่งแก้ต่างดราม่าทั้งในเฟสในอะไร
น้องเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว ครับ แล้วหมาในในหมู่บ้านนี้รวมถึงหมาเราด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะไปเล่นเป็นชิ้นส่วนที่มันเป็นศพแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้มันก็ แต่ไม่ได้เป็นต้นเหตุ อันนั้นก็
ใช่ผมว่าไม่ใช่ต้นเหตุแน่นอนครับ
เกรียงวุฒินี่เขาก็เป็นเจ้าของสวนที่พบศพน้องด้วยนะครับ
แล้วก็บังเอิญก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้เจ็ดตัวด้วยหนึ่งในนั้นมีพิษบูด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยนะครับ
ขณะที่นายฉัดชัยพรมพฤกษาผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยแถวนี้นะจะเป็นสวนเป็นบ้าน
เขาเลี้ยงสุนัขกันเกือบทุกหลังเพราะเอาไว้เฝ้าสวนทั้งสวนทุเรียนสวนยางพารา
แต่ก็ไม่เคยมีบ้านไหนที่ว่าหมาไปไล่กัดคนกัดเด็กนะฮะ
ประเด็นที่ว่าน้องการจะถูกฆาตกรรมหรือไม่
ผู้ใหญ่บ้านฉัดชัยบอกว่าก็ไม่สามารถยืนยันได้นะ
ในหมู่บ้านเชื่อว่าไม่มีใครทำร้ายเด็กหรอกนะ
ถามว่าอาจจะมีคนบ้าคนสติไม่ดีไหม ในพื้นที่หมู่บ้านก็ไม่มีนะฮะ
ต้องเห่ามาเรื่อยแล้วครับเพราะแถวนี้ทุกส่วนมีหมาหมดนะครับ
ถ้าเป็นส่วนที่มีบ้านคนอย่างเงี้ยก็เห่าปกตินะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นวิ่งกัดคนนะฮะไม่ไม่ได้เห็นวิ่งกัดคนนะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเห็นว่ามาชอบมาเที่ยว
หมาก็ชอบวิ่งเที่ยวตามสวนตามดินแดงก็เห็นว่าเจอกันบ่อย
สติสมประกอบนี่ไม่มีส่วนเด็กติดยานี่ไม่ ไม่มีตรงไหนนะเพราะว่า

ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเขาก็อยู่ทำงานในสวนปกติครับ
อย่างเมื่อวานก็วันพระใหญ่นะครับที่ว่าเราออกตามหากันครับผม
พอหากันไม่เจอสถานที่ตรงนี้ผมก็เดินหากันสามสี่รอบ
ปูพรมหากันเลยครับเดินกันแบ่งริมคลองริมร่อง
ตรงกลางเดินทั่วหมดนะครับแต่ไม่เห็นชิ้นส่วนของน้องเลย
ไม่เห็นแล้วเสื้อเด็กก็เป็นสีแดงมันน่าจะเห็นเสื้อเด็กมั้งไม่เห็นครับ
ก็เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า
หลังจากที่ยุติการค้นหากันตอนสามทุ่มนะเมื่อคืนนี้นะ
แยกย้ายกันกลับแล้วอยู่อยู่เขาได้ยินเสียงหมาเห่า
ตรงจุดที่พบศพน้องการในเช้าวันนี้นะ
เขาก็ยังไปบอกอาของน้องการอยู่นะครับไปชวนกันอยู่ว่า
ไปหากันอีกรอบไหมได้ยินเสียงหมาเห่าตรงนี้
มันดูผิดปกตินะครับแต่ทีนี้มันมืดมืดมาก
ไม่มีไฟส่องสว่างเลยก็เลยไม่ได้ออกไปกัน
พอกลับมาถึงบ้านทำอะไรกันเสร็จแล้วผมได้ยินเสียงหมาเห่า
คือบ้านพี่ก็อยู่ระแวกใกล้ตรงนั้น
ก็เหมือนเป็นบ้านนายจ้างเขานะครับอ่าแล้วผมก็เลยขี่รถลงมาบอกเขาที่บ้าน
บ้านน้าเขามันมีเสียงหมาเห่า

เหมือนว่าเห็นใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรอครับเมาลักษณะเห็นคน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ได้ยินเสียงหมาเห่าผมเลยจะชวนเขาไปดู

แต่ทีนี้พ่อน้าเขาเขาไม่มีหัวไฟไม่มีอะไรไปด้วย

ถ้าเมื่อคืนตอนที่หมาเห่าไปดูกันก็อาจจะเจอแต่คือไม่ได้ไปดูกัน

ทีนี้วันนี้ช่วงเช้าพบศพน้องการแล้วนะครับ
แต่มันก็ยังมีเรื่องของชิ้นส่วนอวัยวะต่างที่มันยังไม่ครบนะฮะ
ก็เหลือแต่ลำตัวท่อนบนกับศีรษะ ที่เหลือเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็หากันต่อนะฮะวันนี้ก็หากันต่อแต่ก็ต้องยุติการค้นหาเมื่อช่วงเย็น
เพราะว่าฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างหนักนะครับ
เป็นอุปสรรคกับการค้นหาเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะค้นหาอีกทีหนึ่งนะฮะ
เพราะว่ายังไงก็เป็นหลักฐานทางคดีนะครับ
ตลอดทั้งวันวันนี้ก็พยายามกระจายกำลังการค้นหาชิ้นส่วนร่างกายของน้องการ
ครอบคลุมแทบทุกจุดในจุดที่คาดว่าเด็กจะเดินไปแล้ว
แต่ไม่เจอชิ้นส่วนเพิ่มเติมนะครับมีเพียงบางจุดที่มีคราบเลือด
แล้วก็มีแมลงวันตอมนะฮะเป็นป่าทุเรียนข้างป่าสวนยางพาราที่พบศพน้อง
ก็กั้นบริเวณไว้หมดแล้วนะครับตอนนี้
ตำรวจตอนนี้สันนิษฐานเอาไว้นะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องการ
น่าจะมาจากสองประเด็นนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งก็คือน่าจะเกิดจากน้องการเนี่ยตอนที่เดินเล่นออกมาจากพื้นที่บ้านตัวเองเนี่ยนะฮะ
หลงเข้าไปในสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ห่างกับชายเขา
แล้วก็เป็นไปได้อาจจะมีสัตว์ที่มาทำร้ายหรืออาจจะถูกสัตว์มีพิษกัด แล้วก็เสียชีวิต
อีกประเด็นนึงก็คือวันที่น้องการหายไปมีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่
น้องอาจจะเดินแล้วพลัดตกคูน้ำที่ไหลมาก็ได้นะครับ
แล้วก็อาจจะไปตกหรือว่าสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วมีสัตว์หรือว่าสุนัขมาลาก
แล้วเอาไปรุมแทะในสวนยางพาราของชาวบ้านก็ได้ก็อาจจะเป็นได้นะฮะเป็นได้สองอย่างนะฮะ
แต่ที่แน่นอนก็คือคงจะมีสัตว์มารุมแทะกัดกินน้องอะไรแบบนี้ในระหว่างที่น้องเสียชีวิตไปแล้วแล้วไม่มีใครเห็น
ค่ะ แต่ก็ยังไม่ สรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะคะ ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างชัดเจนอย่างละเอียดก่อน โอ้โหนี่ฮะ ครับครับ
ก็เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ในเบื้องต้นแต่มันมีประเด็นเรื่องของความเชื่อความลี้ลับอาถรรพ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นคำถามจากคนในพื้นที่เองด้วยซ้ำนะคะ
โดยเฉพาะที่บริเวณสารพระภูมิหรือสารเจ้าที่
จุดที่น้องการชอบไปเล่นครับแล้วก็ไปพบว่ามีร่องรอยของตุ๊กตานางรำ
กุมารที่อยู่ที่ศาลตรงนั้นเนี่ยเนี่ยค่ะเหมือนกับมีคนไปหักคอแล้วเอามาวางไว้ตรงพื้น
คนในพื้นที่เขาถามว่ามันเกี่ยวไหม
เป็นความอาถรรพ์ที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตของน้องการหรือเปล่า
ถามมาให้เลยว่าลักษณะแบบนี้มันมีความหมายยังไงไหม
การที่ใครก็ตามไปทำอะไรไม่ดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง
ตุ๊กตานางรำที่ถือเป็นบริวาร
ถ้าถึงวันที่คนคนนั้นดวงแข็งก็จะยังไม่เป็นอะไร
แต่ถ้าวันหนึ่งดวงตกอาจจะถูกผีซ้ำน้ำพลอย
หรือถูกผีไปทำร้ายหนักสุดถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยทีเดียว
อันนี้เนรนแอร์บอกนะคะครับถ้าคนเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้
วิญญาณจะไม่สามารถไปไหนได้ต้องวนเวียนอยู่ในที่ที่เข้าไปลบหลู่
หรือเขาเรียกกันว่าเป็นตัวตายตัวแทน
วิธีเดียวที่จะสามารถทำให้วิญญาณหลุดพ้นได้ก็คือ
การทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณบ่อย
เพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตหลุดพ้นไปสู่สุขติ
ส่วนคนที่ชอบไปทุบโรงทุบสารพระภูมิหรือทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เห็นว่าตอนนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยหมายความว่าเขายังดวงแข็งอยู่
แต่ถ้าวันไหนดวงตกก็จะโดนอาจจะโดนผีทำร้าย
เบาหน่อยก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ถ้าหนักหน่อยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้
อันนี้เนรนแอร์บอกว่าเขามองในภาพรวมนะไม่ได้ไปพูดถึงน้องการคนเดียวนะ
เขาพูดภาพรวมในลักษณะที่ว่าถ้าใครไปทำอะไรไม่ดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทาง
มีโทษสิครับของมือนี้ไม่เชื่ออย่าจะไปลบหลู่นะครับ
นะฮะบางทีไปหักศาล
พระภูมิเจ้าที่หรือเรียกว่าผีทักทักหรือดวงดาว
ผีซ้ำน้ำพลอยฮะจะอาจจะเกิดความแก่ความตายได้
ผมมีความเชื่ออย่างนี้ครับผมไม่เคยลบหลู่เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผีสามน้ำพลอยเปรียบเสมือนดวงดาวตกต่ำฮะ
มันจะเกิดความวิบัตินะฮะเกิดความวิบัติทันทีเลย
เรียกว่าผีซ้ำน้ำพลอยตามโบราณเขาเขียนไว้อย่างนั้น

ถึงชีวิต หรือจะเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งกาย
เหมือนคนเราเหมือนคนเราไปเยี่ยวเนี่ยเยี่ยวรถทรงเยี่ยวสายเยี่ยวไม่ที่ถูกที่ทางอะ
กลับมาเก็บปวดรวดล้าวไปทั้งกายก็มี
แล้วทำไมคนที่เขาชอบทุบสารทุบอะไรพวกนี้ทำไมเขาถึงไม่เป็นไรครับ?
เพราะดวงยังแข็งอยู่ดวงตกเมื่อไหร่ครับ
ผีซ้ำน้ำพลอยทันทีเลย ผมเห็นมาเยอะแล้ว
แต่ต้องย้ำก่อนว่าที่สารพระภูมิสารเจ้าที่ใกล้ใกล้กับบ้านของน้องการเนี่ยค่ะ

ไม่ได้บอกว่าน้องการไปเล่นไปหักหัวตุ๊กตาอะไรนะคะ
คือตัวคุณอาของน้องการก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าใช่น้องหรือเปล่า

คือช่วงที่น้องหายไปเนี่ยมันก็มีฝนตกหนักลมแรงอยู่หลายวันหลายช่วงเวลานะ
มันก็เป็นไปได้ว่าบางที ร่วง อาจจะร่วงตกลงมา
ตกลงมานะเพราะว่าตุ๊กตาที่อยู่ตามสารพระภูมิเจ้าที่เนี่ยน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก ค่ะ
บางทีตกลงมาเนี่ยช่วงตรงศีรษะหรือว่าแขนขาของตุ๊กตามันก็เปราะบางอยู่แล้ว
เป็นส่วนที่ยื่นออกมาไงกระแทกปุ๊บก็อาจจะแตกอาจจะหักแบบนี้นะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าการที่คนไปเล่นที่สารพระภูมิสารเจ้าที่
แล้วก็ไปทำให้ตุ๊กตานางรำตกลงมาหรือหักเนี่ยนะคะ
คือถ้ามองว่าเป็นเรื่องของความประมาทก็อาจจะเป็นไปได้
ก็ถ้าเกิดพูดถึงกรณีของน้องการเด็กวัยหกขวบเนี่ย
คืออยากให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารพระภูมิไปตั้งแล้วมันเกิดความไม่สบายใจ
กลัวเด็กไปเล่นลูกหลานไปเล่นหมอปลาบอกว่าก็ไม่ต้องตั้งดีกว่า

เรื่องของสารเรื่องของตุ๊กตาเนี่ยหมอปลาบอกว่าผมก็เคยไปทำลายมาแล้ว
ตั้งหลายที่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เกี่ยวกันหรอกหมอปลาบอกแบบนี้ค่ะ
ถ้าเด็กตายจากสาเหตุที่เล่นตุ๊กตาเนี่ยผมรับประกันเลยว่าไม่ใช่เด็ดขาด
ไม่ใช่นะเพราะเราไม่รู้กันว่าตอนนี้ผลการชันสูตรศพเด็กเกิดจากอะไร
แต่ไม่ใช่ตุ๊กตาที่เด็กเอาไปเล่นมาหักคอเด็กหรือทำให้เด็กมีอันเป็นไป
หรือทำให้เด็กเสียชีวิตนะฟันทงได้เลยฟันทงเลยว่าไม่เกี่ยวข้องกับอาถรรพ์
เกี่ยวข้องกับอานั่นแหละประมาท
ถ้าคุณคิดว่ามันเกิดจากอาถรรพ์ตรงเนี้ยอย่าไปตั้งมันเลย ตั้งแล้ว
เอาเนื้อที่นั้นเป็นสนามเด็กเล่นดีฝ่าไหมปลูกต้นไม้ดีฝ่าไหม
มสรุปแบบนี้นะคะเนรนแอร์บอกว่าคนที่ชอบไปทุบสาร
หักตุ๊กตาถ้าดวงดีก็จะไม่เป็นอะไรวันไหนดวงตกเมื่อไหร่เจอดีแน่
หมอปลาบอกว่าไปทำลายสารพระภูมิมาตั้งหลายที่แล้ว
ถึงตัวหมอปลาเองอะนะก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ก็ระวังพวกที่ทำพิธีหลอกให้เสียเงินเสียทองก็แล้วกันนี่นะคะ
อ่าส่วนเรื่องของน้องการนะครับ ตอนนี้ศพก็ส่งไป ชนะสูตรอยู่นะฮะ
วันพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะรับศพน้องการไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโป่งแร็ดนะฮะ